สร้างโปรไฟล์สรูเชียวพี่เบิร์ต

เขาบอกว่านี่แหละเขาเป็นเจ้าของ

หลอกเอาเงินมาโอ้โหคุณผู้ชมเป็นสิบล้านครับ

จอดต้องแยกนี่แหละ ตำรวจลุกลุกนั่งลงนอนนั่งนั่ง วางของลง

สาบานนะครับผมครับมั่นใจนะมั่นใจ
ว่าจะไม่มีคนมาแจ้งความเราเพิ่ม

หลอกผู้หญิงมากี่คนแล้วคืออันนี้พี่ควร
พี่ทวนคำถามที่ตำรวจถาม ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ ตำรวจก็ถามย้ำแน่ใจนะ ครับ

เขาก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของเขา
เป็นวินาทีที่ตำรวจสืบสวนนครบานครับ
ไปรวบตัวนายกริติเดชพงศ์ประพาสชื่อเดิมคือ
ธนทรจิตตาโอ้โหมีหลายชื่อเหลือเกินพี่เบิร์ต

อ่าส่วนคนมีประวัติแบบ คือคนมีประวัติแบบนี้ชื่อ จะเยอะ เออ ครับ เคยชื่อมิน เออ ชื่อเยอะชื่อเยอะไม่รู้ชื่อไหนชื่อจริงเนี่ย แต่อายุ
อกเอารถเหยื่อไปจำนำเลยนะ นายไม่รู้จะเรียกชื่อเลย
เดชเนี่ยเขาอ้างตัวว่าเป็น
โปรไฟล์ในโซเชียลถ่ายภาพคู่รถหรูนี่พี่เบิร์ต
โอ้โหแมคลาเรนป่ะเนี่ยเออสีส้มนี่นะ
แล้วก็มีถ่ายคู่กับนาฬิกาแพงๆ แล้วก็อ้างว่ารู้จักไฮโซคนนั้น
คนดังคนนี้หรือผู้มีอำนาจผู้ใหญ่คนใหญ่คนโต
จนมีผู้หญิงหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อมาไม่ต่ำกว่าสามสิบราย
ความเสียหายรวมแล้วก็สิบล้านบาทครับ
โดยการสืบสวนพบว่า นายคนนี้ผู้ต้องหาคนนี้
เจอเหยื่อครั้งแรกจะพาไปทำบุญก่อนนะ
พามาสายบุญก่อนสร้างภาพว่าเป็นนุ่มหล่อรวยสายบุญ
หลังจากนั้นนัดครั้งต่อไปก็เออเริ่มมีขอยืมเงินผู้หญิงให้
มีลักทรัพย์สินด้วยนะครับ อย่างคนล่าสุดเนี่ย

เจ้าของนิตยสารระดับโลก ยืมหน่อยร้อยแปดสิบ เออเป็น ซี อี โอ ยืมร้อยแปดสิบหน่อย
ยืมไปซื้ออะไรไปยืมตัวเหยื่อฮะร้อยแปดสิบบาท
อ้างว่าขอเป็นค่าน้ำมันรถจะขับไปหา
เติมทั้งทีเติมร้อยแปดสิบแต่สุดท้ายก็ทิ้งให้เหยื่อรอเกอร์ครับ เออ
กริติเดชหรือว่ามีนคนนี้ยังสารภาพอีกว่า
เรียนจบมหกมีชีวิตค่อนข้างลำบาก
พ่อแม่ก็แยกทางกันตั้งแต่ตัวเองสี่ขวบเนี่ย
ทำให้ไม่มีคนสั่งคนสอนจนเกิดความหลงผิด
ยอมรับว่าเคยหลอก เคยคบผู้หญิงพร้อมกันทีเดียว สี่ห้า คนนะ

แล้วสี่ห้าคนเนี่ยหลอกเพื่อยืมเงินด้วย
เคยยืมได้สูงสุดหลักล้านแต่เอาไปเล่นพนันออนไลน์หมดตัวเลยคุณผู้ชม
เจ้าตัวเนี่ยสัญญาจะไม่ทำอีกครับ
แล้ว ยังไงนะยังไงนะกิตติเดชยังไงนะมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ฝากเตือนสาวว่าอย่ามองคนแค่ภายนอก
ถ้ามองคนแค่ภายนอกก็จะมาเจอแบบเขาอีก
มองคนที่ภายนอกครับ ครับ อันตรายครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่ อย่ามองคนที่ภายนอก โลกโซเชียลมีอันตรายไหม
ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง บางคนก็ไม่ได้ใช้รูปของตัวเองครับ

เข้าใจไหม

ผมสัญญากับผู้การครับว่าต่อจากนี้ผมจะ ไม่ทำอะไรที่ไม่ดีอีกแล้วครับ
ร้อง
ร้องไปกิติเดชพี่เบิร์ตไม่สงสาร

ไม่ต้องมาอ้างจบมหกชีวิตลำบากพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่สี่ขวบขาดคนสั่งสอน

ทราบจากหมายจับติดตัวคดีอาญานะครับก็ข้อหารักทรัพย์
แล้วก็หมายจับสารจังหวัดเชียงรายนะครับปลอมแปลงเอกสารราชการนะครับ
ก็มีความผิดพรบคอมด้วยจนมาถูกจับนี่แหละนะครับ
ตรวจสอบประวัติย้อนไปหน่อยก่อเหตุมาแล้วแปดคดี
ส่วนใหญ่ช่อกงลักทรัพย์แล้วก็มีไม่ต่ำกว่านะครับ
อีกห้าคดีด้วยที่ผู้เสียหายไม่ได้แจ้งความเอาผิดครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าใครนะครับตกเป็นผู้เสียหายก็ตามไปชี้ตัวได้ครับ